เมื่อช่วงตีสี่ที่ผ่านมาค่ะมีไฟไหม้เป็นโกดังเก็บสินค้า
แล้วก็เป็นโกดังเก็บสินค้าประเภทโฟมประเภทพลาสติกอย่าง
พอมันไหม้ทีโอ้โหมันลามเร็ว น่ากลัวมาก
ใช่อันนี้กลางเมืองอุดรธานีเลยนะคะ
กว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้เนี่ยสิบกว่าชั่วโมง

ประเมินความเสียหายเบื้องต้นกว่า ห้าสิบ ล้านบาทเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็ระดมรถดับเพลิงของเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ
ฉีดน้ำดับไฟเนี่ยค่ะกำลังไหม้
ชื่อว่าร้านสิริมงคลหรือร้านเป็กโก้ภายในตลาดไทยอีสาน
ซอยผัดไทยเก้าสิบเก้าอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
คือเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นสองคูหา
เขาทำเป็นโกดังเก็บสินค้าค่ะ
แต่ว่าสินค้าที่เก็บเนี่ยโอ้โหมันเป็นประเภทที่
ไฟมันติดแล้วก็ลุกไหม้ได้ดีอะ
โฟมอย่างนี้พลาสติกน้ำมันพืชอย่างนี้ค่ะ

แล้วก็ฉีดน้ำจากด้านบนสกัดไม่ให้ลามไปติดร้านข้าง

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องประสานขอสนับสนุนรถดับเพลิง

จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจากมณฑนฐานบกที่ ยี่สิบสี่
กองบินที่ ยี่สิบ ห้าสิบคันได้
ก็ไปช่วยกันดับไฟนะคะ นายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีก็ไปดูแล
อำนวยการการดับเพลิงด้วยตัวเองแต่ไฟมันลุกลามเร็วลุกลามต่อเนื่อง
ชั้นสามของอาคารเนี่ยซุดลงมาเลยนะคะ
แล้วก็ไฟมันลามไปคูหาข้างจริง
พยายามสกัดสกัดไม่อยู่มันลาม
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้สารเคมีผสมน้ำช่วยดับไฟนะคะ
แล้วก็ให้นักผจญเพลิงทหารเข้าไปในจุดที่รถดับเพลิงเข้าไปไม่ถึงค่ะ
ใช้เวลาอยู่เป็นสิบชั่วโมงเลยนะคะ
ถึงจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้สำเร็จ
จากการสำรวจความเสียหายเบื้องต้น
ไม่มีคนเจ็บไม่มีคนเสียชีวิต
โกดังเก็บสินค้าต้นเพลิงและอาคารพาณิชย์ที่อยู่ติดกัน
เสียหายรวมแล้วเนี่ยสี่คูหา
มูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านบาท
เดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
แต่เบื้องต้นนะคะจากการประเมิน
น่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแบบละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะคะ